ต้องบอกว่าดูท่าจะลุกลามบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะคะ
เมื่อมีเพจหนึ่งเขานำเอาคลิปของสาวการดาอาสยามนะคะ

ซึ่งในคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่สาวกันดา
เขาไลฟ์สดขายของปกตินี่แหละค่ะ
แต่คำพูดคำจาเนี่ยค่อนข้างจะหยาบคาย

ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ที่เธอทำเนี่ยไม่เหมาะสมหรือเปล่า
เพราะตัวเธอเองก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ

กูจะขายดีก็เพราะพวกมึงด่ากูนี่แหละเอาจริงๆนะ
ด่ากูเลย

อันนี้คือเขาซ้อมละครอยู่หรือว่ายังไงคะ
ก็เป็นลีลาการขายอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ลูกทุ่งสาวก็ได้ออกมาโพสต์นะคะว่า

ติดตามค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใครไม่รักไม่ชอบก็เลิกติดตามค่ะ
ขอเป็นคนธรรมดาคนทำมาหากิน
ดันมาทำให้เราเป็นคนไม่ดีในสังคมไปแล้ว
กลายเป็นคนบ้าไปแล้วจ้า
ติดตามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
กราบขอโทษที่ทำให้หลายคนผิดหวัง

ซึ่งพอเธอโพสต์ไปก็มีแฟนคลับบางกลุ่มนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องสาว
รวมไปถึงลูกทุ่งสาวอินดี้อาร์มชุติมา
ที่เข้าไปโพสต์ให้กำลังใจนักร้องรุ่นพี่ว่ารักแม่ค่ะ

บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คาแรคเตอร์ของสาวกันดาก็ได้
เพราะถ้าย้อนไปดูผลงานที่ผ่านมาของเธอ
จะออกเป็นแนวจิกกัดซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นคาแรคเตอร์
เป็นสิ่งที่เธอสร้างตัวตนขึ้นมาให้ของมันดูน่าขายอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เหมือนอย่างที่เน็ตไอดอลบางคนเขาใช้กลยุทธ์นี้ในการขายของกัน
ก็คือด่าไปขายไปเนี่ยนะแต่เพลงของคุณดาอาสยาม
การดาอาสยามปกติก็จะเป็นเพลงที่แรงจิกผู้ชายด่ากราดอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าจะสร้างคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวตนแบบนี้
ฉันว่าเปลี่ยนคาแรคเตอร์ดีกว่านะคะน่าจะขายได้ดีมากขึ้น
แต่อย่างที่บอกแหละบางทีเขาบอกว่าคนตรงกับคนแรงนิดนึงนะ
เอาเป็นว่าเอางี้ละกันนะคุณผู้ชมถ้าไม่ชอบอย่าไปติดตาม
ถ้าคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปดู
ส่วนใครที่ชอบที่ชื่นชมก็ติดตามกันต่อไป
ใช่ค่ะแล้วแต่นานาจิตตังค์แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ